สวัสดีค่ะ รู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภัสรา
วันนี้ขอเตือนพื้นที่รับลมมรสุมระมัดระวังอันตรายจากฝนตกสะสม
เพราะอาจจะเสี่ยงภัยธรรมชาติได้นะคะ
ส่วนพื้นที่ริมทะเลอันดามันระวังคลื่นสูงซัดฝั่งค่ะ
สัปดาห์นี้อากาศค่อนข้างแปรปรวนนะคะ

ลักษณะอากาศแบบนี้เนื่องจากทางตอนบนของประเทศมีร่องฝนลงมาพาดผ่าน
ส่วนภาคใต้มีลมมรสุมประจำฤดูที่หอบเอาความชื้นมาเป็นเมฆฝนในพื้นที่ค่ะ
พื้นที่ที่มีน้ำท่วมซ้ำซากพื้นที่ทางน้ำไหลผ่าน
ระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มด้วยนะคะ
วันนี้ค่าเฉลี่ยของฝนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงแปดสิบของพื้นที่
เน้นตกในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะ
ส่วนพื้นที่ริมทะเลคลื่นยังคงสูงได้มากกว่าสามเมตร
งดกิจกรรมทางน้ำไปก่อนเลยนะคะ
ที่ฝนจะตกอากาศค่อนข้างร้อนค่ะ
วันนี้อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
แต่ว่าบางพื้นที่อาจจะรู้สึกร้อนมากถึง สี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ
กรุงเทพมหานครค่าฝนเฉลี่ยวันนี้อยู่ที่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่
ตกตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำ
ระวังน้ำท่วมรอการระบายด้วยค่ะ
อากาศช่วงนี้หนึ่งวันเหมือนมีสองฤดูกลางวันร้อนบ่ายมีฝน
อาจจะป่วยได้ง่ายดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ